เมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาตีสามนี่แหมทุกคนกำลังหลับสนิทเลยนะคะ
ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ค่ะที่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกทับหนึ่งนะคะ
ถูกรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยพุ่งเข้าชน โอ้โห ตอนตีสาม โอ้โห ไม่ตื่นกันทั้งบ้านเลย บ้านพังเลยอะค่ะ
คืออันนี้ต้องบอกว่าโชคดีจริงนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไม่มีใครเสียชีวิตแต่บ้านสองหลังเนี่ยก็คือประเมินมูลค่าความเสียหาย
แล้วเขาบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้านนะคะ คือมันมันพังแบบ
คือต้องเอารถมาช่วยแบบ รถตัดถ่างมาแล้วก็ช่วยเอารถบรรทุกที่พุ่งไปชนออกมานะคะ
นี่คือสภาพความเสียหายที่ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะถูกรถบรรทุกสิบล้อ
เสียหลักถลายพุ่งชนตกใจสิคะทั้งเจ้าของบ้านทั้งคนในครอบครัว
เพราะว่ากำลังอยู่ในภาวะที่หลับสนิทก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา
แล้วตื่นขึ้นมาบ้านตัวเองก็ไม่เป็นแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ
ต้องเอาเครื่องตัดทางมาตัดซากรถบรรทุกออกแล้วเอามาทีละส่วน
ช่วยชีวิตนายสมภาษณ์โกศลคนขับอายุหกสิบแปดปีที่ติดอยู่ข้างในค่ะ
ก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเนี่ยค่ะเห็นไหมคะต้องต้องตัด
ต้องทำให้รถบรรทุกมันเป็นชิ้นส่วนเล็กก่อน
แล้วก็ค่อยเอาตัวคนขับที่ติดอยู่ข้างในถึงจะเอาออกมาได้นะคะ
ก็บอกว่าขับรถสินค้ามาจากกรุงเทพจะไปที่ยาลา
แต่พอมาถึงตรงจุดนี้ค่ะรถมันเกิดลื่นถลายไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะ จะไปไหนครับ อ่าลุงทุกอะไรมาครับ ไปยะลาครับ
เนี่ยค่ะก็เจ็บเลยนะคะเลือดออกหลายจุด

อันนี้ยังถือว่าโชคดีไม่ถึงขั้นเสียชีวิตไม่ได้เจ็บหนัก
มีจากไปหนึ่งคือสุนัขที่นอนอยู่ในบ้านนะคะ
มันถูกเศษปูนหล่นกระแทกแล้วมันก็ทุลนทุลายไปตายอยู่ในกอย่าข้างบ้านนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะกู้ภัยนำรถยกไปกู้ซากรถสิบล้อในตัวบ้าน
แต่อย่างที่บอกค่ะมันค่อนข้างยากนะคะเพราะว่ามันต้องดูโครงสร้างบ้านด้วย
รถมันพุ่งไปชนนะคะโครงสร้างหลังคาบ้านที่เหลือมันเตรียมจะถล่มลงมา
เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยลื้อสิ่งกีดขวางออกแล้วถึงจะค่อยเอารถออกมาได้
ค่อนข้างยากทีเดียวนะคะคนขับรถบรรทุกนะคะ
นายสมภาษณ์โกศลเข้ามาในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สพทุ่งใหญ่แล้วเขายืนยันเขาบอกเขาไม่ได้หลับในนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งใหญ่
ประเมินความเสียหายของบ้านสองหลังนี้นะคะอยู่ที่วงเงินเจ็ดล้านบาท
อันนี้คือบ้านอย่างเดียวยังไม่ได้รวมสินค้าที่อยู่ที่รถบรรทุกอีกมากกว่าหนึ่งล้าน
โอ้โหงานใหญ่เลยนะคะก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะโชคดีนะคนขับเห็นไหมคะเสื้อสีเทา
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
คนขับเนี่ยจริงรถเนี่ยพุ่งเข้าไปชนตัวบ้านหลายคนก็บอกโห
คือชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันเลยว่าโอ้โหรอดมาได้ไง รอดมาได้ไงนะคะ
มีของดีอะไรคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาบูชาหลวงปู่ทวดค่ะ
ปีสองพันนี่โชว์พระเลยค่ะหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และหลวงพ่อดำจากปัตตานีมีมากกว่าสิบองค์
ก็เชื่อว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ล่ะค่ะที่ทำให้ตัวเองพ้นอันตราย
แต่เรื่องคดีเนี่ยก็คงไม่มีใครช่วยได้นะคะ
ก็คงต้องว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปค่ะ